ไปที่บุรีรำกันหน่อยค่ะคุณผู้ชม
คือจะบอกว่าไม่เหลืออะไรเลย

ไฟค่ะไฟไหม้บ้านคือ
ก่อนหน้านี้ถ้าเกิดว่าไฟไหม้บ้านเนี่ยก็จะบอกว่า
สาเหตุเบื้องต้นมาจากไฟฟ้ารัดวงจร
แต่คราวนี้ความเมาเป็นเหตุสังเกตได้นะคะ
สองสามีภรรยานั่งกงเล่าข่าวกันสี่สิบดีกรี
หลังจากนั้นอยู่ดีค่ะก็ออกไปบ้านญาติ
แล้วเนี่ยจุดเตาฟืนหุงข้าวไว้แบบนี้

ใช่ค่ะพี่นึกออกไหมคะว่าภาพหลังจากนั้นคืออะไร
จากหน้าจอนี่แหละค่ะใช่เลยค่ะ
ไฟไหม้บ้านวอดทั้งหลังแบบนี้นะคะ

เหลือเตาไฟกับหม้อข้าวเก่า
แล้วนี่จังหวะที่เกิดเพลิงไหม้นะคะ
แล้วไปสำรวจตรวจสอบค่ะตำรวจไปดูนะคะ
ไปพบขวดเหล้าขาวสี่สิบดีกรี
วางอยู่ข้างบ้านสักประมาณยี่สิบขวดนี่
คงไม่ใช่วันเดียวคงเป็นที่ทิ้งขยะแหละ
ค่อยสะสมไปในแต่ละวันนะคะ
คุณผู้ชมบ้านหลังนี้คือบ้านไม้ด้วยนะคะ
เป็นบ้านไม้ชั้นเดียวแล้วเป็นเชื้อเพลิงอย่างดี
บ้านเลขที่สองสองเจ็ดทับสามหมู่ที่สิบตำบล
ทุ่งวังอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรำนะคะ

ทีนี้ไหนล่ะสองสามีภรรยา

ฝ่ายภรรยาชื่อว่านางสาวพร
นี่ค่ะจะถามใครดีว่าเกิดอะไรขึ้น
เพราะอ้อแอทั้งคู่ช่วยกันตอบแล้วกัน
เกิดอะไรขึ้นคะนายนำพลนางสาวพร

ตอนเช้าหุงข้าวไว้ที่เตาฟืน
จากนั้นมีญาติโทรมาหาบอกว่า
เฮ้ยไปดูใจญาติอีกคนหนึ่งหน่อยกำลังป่วยหนัก

สามีภรรยาคู่นี้ก็เลยรีบแต่งตัวออกไป
ฝ่ายเมียบอกฝ่ายสามีบอกว่า
ดับเตาถ่านที่หุงข้าวด้วยนะ
แล้วสุดท้ายค่ะไม่รู้ได้ดับหรือเปล่า

ทั้งคู่ขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากบ้านไปปรากฏว่าไม่ถึงชั่วโมงค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านโทรมาบอกไฟไหม้บ้านหมดแล้วนะ

ชาวบ้านเองก็ช่วยกันพยายามดับไฟนะคะแต่ถามว่าทันไหมไม่ทันนะคะ
แต่คุณผู้ชมเราไปถามฝ่ายสามีซึ่งอาการก็ยังอ้อแอนะ
คุณนำพลคุณดับไฟก่อนออกจากบ้านหรือยัง
ดับเตาไฟก่อนออกจากบ้านหรือยังเขาบอกว่าดับแล้วจริง
แต่ไม่ได้หันไปดูว่าดับสนิทหรือเปล่า
แล้วสุดท้ายก็เลยกลายเป็นเหตุไฟไหม้บ้านแบบนี้นะคะ
คือหุงเจ้าทาน แล้วแล้วดับหมดไหมน่ะ ยืนยันว่าดับหมดอะ จ้า ดับ
ไม่รู้เขาดับหมดไม่หมดหนูก็ไม่รู้นะไหม
บ้านนอก รถมอดเห เออ ดับหมด
มันเมา เมาแต่ ฮะ
โอ้แต่ไม่รู้ว่าดับหมดไหม
รับหมดรับหมดแล้ว
ได้ยินไหมคะเมาแต่เช้า เมาแต่เช้าเลย
คือตำรวจพยายามถามว่าดับเตาฟืนดับหมดไหมก่อนออกจากบ้าน
ก็ลังเลที่จะตอบนะคะแล้วสุดท้ายบอกว่าดับหมดแหละ
จริงหรือเปล่าไม่รู้นะคะคืองานนี้ไม่ต้องโทษไฟฟ้ารัดวงจรนะคะ
เพราะตำรวจแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สิบซึ่งเป็นผู้นำชุมชนท่านบอกว่า
นี่แหละน่าจะเกิดจากเตาถ่านหุงข้าวเนี่ยตอนที่ออกไปเนี่ย
สองสามีเนี่ยดับไม่สนิทก็เลยลามไหม้บ้านแบบนี้นะคะ
ก่อนหน้านี้ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าก็เคยนะเคยเตือนลูกบ้านสองผัวเมียคู่นี้มาแล้ว
แต่ก็ไม่เคยคิดจะระวังเลยนะคะจนกระทั่งมาเกิดเหตุไฟไหม้บ้าน
สุดท้ายทรัพย์สินโดนไฟไหม้หมดเหลือเพียงเตากับหม้อหุงข้าว
และขวดเหล้าเก่าที่กองไว้ให้ดูต่างหน้า

เพราะดีที่ไฟมันไม่ลามไปติดบ้านเพื่อนบ้าน
ไม่ฉะนั้นแล้วคุณแจ้งข้อโดนแจ้งข้อกล่าวหาเลยนะ
อืมอืมมีความผิด แน่นอน นะคะ อ่า